คุณผู้ชมครับเราไปกันที่ปฐุมธานีกันต่อ
ที่นี่ชาวบ้านก็คล่องใจโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่อำเภอคลองหลวง
ไม่ยอมตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้ทั้งที่พวกเขาบอกผมนี่เสี่ยงเลยนะ
ผมอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเลยเนื่องจากเครือญาติเนี่ยนะฮะ
ไปมาหาสู่กันประจำจนติดเชื้อโควิดครับ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ชุมชนสุชานังหมู่หนึ่งตะบนคลองสามอำเภอคลองหลวง
จังหวัดปฐุมธานีหลังจากชาวบ้านร้องเรียนนะครับ
กรณีโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในอำเภอคลองหลวง
ปฏิเสธการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะ
โดยโรงพยาบาลเนี่ยอ้างบอกว่าเตียงไม่พอนะครับ
มีอาการไม่สบายคล้ายจะติดโควิด
จึงไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ปรากฏว่าติดจริงติดโควิด
แต่โรงพยาบาลแจ้งว่าเตียงไม่พอ

ซึ่งพี่สาวของเธอเนี่ยกลัวว่าจะได้รับเชื้อจากสามี
จึงไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนในอำเภอคลองหลวง
ปรากฏว่าแพทย์ไม่ยอมตรวจให้
แล้วก็แจ้งบอกว่าถ้าตรวจมันก็ต้องรักษา
ซึ่งโรงพยาบาลมีเตียงไม่พอนะครับ
จากนั้นก็ตรวจโรคทั่วไปแล้วก็ให้ยากลับบ้านนะอืม ไม่ตรวจให้เขาบอกว่าเบื้องต้นก็คือก็คือตรวจแบบตรวจเหมือนคนแบบอันเนี้ยค่ะเหมือนแบบว่าคนเจ็บป่วยทั่วไปอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ยาให้ยาแก้ไข้มากินเบื้องต้น ก็คือแบบไม่มีการไม่มีอะไรเขาไม่ตรวจให้เลย ครับไม่ได้เหตุผล

คือมันเป็นเหตุผลเหตุผลที่ คือเข้าใจได้แต่ประชาชนรับไม่ได้ไง

เออนะฮะนางลุจานันนะครับอายุหกสิบปีระบุว่า
ชุมชนแห่งนี้นะคุณผู้ชมมีบ้านเรือประมาณยี่สิบห้าหลังคาเรือ
แล้วก็มีประชากรกว่าสี่สิบคน
ทั้งหมดเป็นญาติพี่น้องกันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
พบผู้ติดเชื้อโควิดสองรายกักตัวรักษาอยู่ที่บ้านหนึ่ง
แล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล๑
แล้วก็ขณะนี้ทุกคนในชุมชนนับว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
เนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับผู้ติดเชื้อที่ยังไม่รู้ว่าติดเชื้อเนี่ย
ก็เดินทางไปมาหาสู่กันก็ไม่รู้นะฮะว่าติดเชื้อ
ขณะนี้ทุกคนเนี่ยต้องกักตัวอยู่ในชุมชนเพราะกลัวว่าจะเป็นภาหะแพร่เชื้อ

หน่วยงานในพื้นที่นะครับก็อะไรอะ
แต่ว่าเขาขออาหารขอน้ำดื่มส่งไปดูแลเขาหน่อย

คืออย่าเบื่อเรื่องแบบนี้หาเตียงไม่ได้วอนขอความเห็นใจ
เราจะมีแบบนี้ทุกวัน และอย่าไปเบื่อ ใช่
เพราะว่าเราจะเป็นอีกเสียงหนึ่งในการสะท้อน ให้กับพี่น้องประชาชนนะฮะ ค่ะ